แม่บ้านประจันบาน
ข้าเจ้าเป็นสาว
เจียงใหม่ คุณผู้ชมคะ
ไม่อยากจะเมานะคะ แต่ปุยฝ้ายเนี่ยนะคะ
เป็นคนให้ความสำคัญเรื่องการกินมากๆเลยค่ะ

เออไม่ได้พูดถึง

คิดดูสิฟินสายตาฟินกับลิ้น
เพราะว่าขนมแล้วก็เครื่องดื่มที่นี่รสชาติดีมากบอกเลย

ใช่ไปได้เลยเพราะว่ามีขายหลายรุ่น

นี่ไงนี่ไงน้ำลายไหลแล้วปุ้ยเอ้ย

กับช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
ที่พักหลักร้อย
ของอร่อยหลักสิบ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ

เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ

สำหรับร้านอูคูคาเฟ่ค่ะ บรรยากาศน่านั่งมากๆ
สามารถมานั่งชิลนะคะ จิบกาแฟได้เลยค่ะ
และที่สำคัญตอนนี้ คอเริ่มแห้งแล้ว
อยากจะรู้แล้วค่ะว่าเมนูของอร่อยหลักสิบของทางร้านเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ขอเมนูอร่อยหลักสิบของทางร้านหน่อย
ขอเมนูอร่อยหลักสิบของทางร้านได้ค่ะ
ปั่น ก็ อันนี้ อันนี้อันนี้เหมือน นม นม ปั่นใช่ไหมคะ ฮะแต่ เดี๋ยว ก่อนชา ไทยมัน ใช่มัน
สีนี้เหรอคะ ไม่ใช่นี่ไงพี่ก็เอาอันนี้มาให้มิ้น เทลงไปบนฝาด้านบนเป็นชาไทย ถูกต้อง ก็เทเทเข้าไปในนี้เลย ใช่ ใช่ อ๋อ อันนี้เป็นชาไทยใช่ ไหมคะแล้ววิธีการคือเราต้องทำยังไงคะพี่ จาม เชเทลงไปนี้นะคะ
อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตชิมก่อนเลยนะคะ
เนื่องจากเมนูนี้แบบว่า ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ถูก

ร่อย ค่ะพี่จ้า พี่จ้า นี่
อันนี้พูดจริงๆคืออย่างที่บอกเลยว่านอกคือเอาชามาใส่แล้วเนี่ยมัน จะได้กลิ่น ของ ชา ที่ดียิ่งขึ้น อืมกลิ่นของชา ใช่
แล้วก็บวกกับตัวนม ที่มั่ นปั่นเข้ากันมันก็จะเป็นแบบหวานมันกำลังดี ใช ถูก

อร่อย อะแนะนำเมนูอื่นเลยค่ะพี่จา ทาน
อันนี้จะเป็นขนมปังจิ้มนม ค่ะ
ที่พี่ดาใช้คำว่าจิ้มนมก็คือว่า สูตรของทางร้านเรานมข้นหวานเนี้ยจะไม่เหมือนที่อื่น
แต่เป็นสูตรพิเศษคือก็จะออกแบบมันนิดนึงหวานน้อย
ขนมปังนี่คือขนมปังปิ้ง

แล้วก็ทำเป็นบาร์แล้วก็มาจิ้มกับนม
ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทาง ร้าน ถูกอะ
เมนูถัดไปก็จะเป็นวาฟเฟิลไอศครีม อ่า
วาเฟอร์ของที่ร้านเนี่ยจะแป้งเนี่ยจะกรอบนอกนุ่มใน

ถูกต้องหรือถ้าลูกค้ามาอยากได้กล้วยเพิ่มอยากได้วิปครีมเพิ่มก็บอกเราได้

ตัวถัดมาก็จะเป็นบราวนี่ค่ะ
อันนี้เราทำเอง ตัวนี้เราจะใช้ฮาเซลนัท
อันนี้แนะนำนิดนึงช่วงนี้ ลิ้นจี่โซดา ลิ้นจี่
ของเราจะเปรี้ยวหวานนิดนึง
เหมาะกับอากาศ ร้อนๆเมืองไทยู เลยใช่ไหมคะพี่จา ถ ก
มีลิ้นจี่ให้กินนิดๆหน่อยๆกำลังดี
ทั้งหมดนี้นะคะคือเมนูของอร่อยลักษิต
แต่ให้พี่จาค่ะ ช่วยบอกราคานิดนึงค่ะ
ได้เลยขนมปังจิ้มนมนะคะ
เซตนี้ราคา สี่สิบ บาทค่ะ สี่ สิบบาทเท่า นั้น สี่ สิบบาท
อ่าส่วนอันนี้วาฟเฟิลไอศครีมหกสิบห้าบาทค่ะ
แล้วก็ ชาไทยปั่นนะคะ หกสิบบาทค่ะ
ตัวสุดท้ายของวันนี้ลิ้นจี่โซดา ห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โห แต่ละเมนูเนี่ยนะคะ
เป็นของอร่อยหลักสิบที่แบบว่าตรงตามงบที่เราต้องการเลยค่ะพี่จา
แต่แอบเห็นว่าลูกค้าเยอะมากๆนะคะ
ไม่รบกวนพี่จาและให้พี่จานะคะไปดูแลลูกค้าก่อน

สำหรับใครค่ะที่อยากจะมาหาร้านคาเฟ่นะคะ

และใครที่ชื่นชอบในเสียงดนตรีแนะนำเลยค่ะ
ซอยลาดพร้าว เก้าสิบสี่ นั่นเอง
ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มค่ะ
แหมวันนี้มากินของอร่อยอะก็รู้สึกว่าอยากจะเอาไปฝากเจ๊แอร์กับเจ๊ปุยฝ้าย
เพราะว่าเป็นคนดี เป็นคนสวยแล้วก็มีน้ำใจมากเลย
ก็เลยอยากจะเอาของเนี่ยนะคะ ที่ตัวเองได้กินแบบอร่อยๆเนี่ยเอาไปฝากเจ๊แอร์แล้วก็เจ๊ปุยฝ้ายด้วย
งั้นเดี๋ยวจะส่งต่อเข้าไปให้ในที่สตูนะจ๊ะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยต้องขอตัวไปก่อนค่ะ
แต่ว่าครั้งหน้ามินจะไปเสาะแสวงหาที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบที่ไหนมาแนะนำคุณผู้ชม
ต้องติดตามให้ได้นะคะ วันนี้ค่ะลาไปก่อนแล้ว เราจะมาพบกันใหม่

เฮ้ย สุดยอดจริงเฮ้ย

ไม่เรียกด้วยกินคนเดียวก่อนเลยด้วย

อืม พอมาปุย

ที่นี่มีจำหน่ายนะคะรวมไปถึงอาหารเครื่องดื่ม
นี่เลยนมข้นสูตรของทางร้านอร่อยมาก

แต่ว่าวันนี้เสียดาย เวลาหมดลง
เราจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ

ยังกลับมาพบกับแม่บ้านรุ่นจิ๋วอย่างเราได้ค่ะ
ในวันจันทร์และวันอังคารนะคะ
และพบกับแม่บ้านรุ่นใหญ่อย่างพี่อ๋อมแล้วก็พี่ไอซ์
ได้ในวันพุธถึงวันศุกร์เวลาเดิมตอน สิบเอ็ดโมงจนถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ทางไทยรัฐทีวีค่ะ วันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ วางค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ